อดีตคณะทำงานติดตามการถือครองที่ดินบนเขาแผง
ก็ได้ระบุกรณีสารชั้นต้นตัดสินคดี
บุตรชายของนายสุเทพเทือกสุบัน
นับว่าเป็นผลงานที่ได้ทวงคืนพื้นที่ของรัฐกลับคืนมา
โดยนายประเกียรตินาสิมาอดีตสสพักเพื่อไทย
และประธานคณะทำงานติดตามกรณีการถือครองที่ดินบนเขาแพง
อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีบอกว่า
คดีนี้นับว่าเป็นผลงานของพักที่ทำให้ทวงคืนพื้นที่ของรัฐกลับมาได้
และพิสูจน์ให้เห็นว่าหลักฐานที่ตัวเองและคณะลงไปตรวจสอบเป็นความจริง
เมื่อสารชั้นต้นตัดสินออกมายังเหลือที่สารอุทธรณ์
ซึ่งในแทนประกันตัวเพื่อสู้คดี
แต่ก็มั่นใจว่าที่ดินดังกล่าวถูกบุกรุกจริง
พร้อมระบุนะครับว่าในสมัยนั้นกว่าจะตรวจสอบมีอุปสรรคมาก
เนื่องจากมีหลายฝ่ายที่เสียประโยชน์
นายประเกียรติยังสนับสนุนให้รัฐบาลจัดการอย่างเข้มข้น
กับพวกที่บุกรุกพื้นที่ป่าโดยเฉพาะนักการเมือง
เพราะถือว่าทำทุจริตร้ายแรงและต้องทำกฎหมายให้เข้มข้น
เพื่อจัดการกับข้าราชการในกรมที่ดินสปกร
และกรมป่าไม้ด้วยเพราะถือว่ารู้เห็นกับนักการเมือง
ขณะที่นายวิราชจันพิทักษ์อดีตสสพักประชาธิปัตย
ซึ่งเคยเป็นผู้เรียกร้องให้ตรวจสอบนักการเมืองลุกป่า
บอกนะครับว่าเมื่อสารตัดสินก็ต้องว่าไปตามกระบวนการ
ตัวเองเคยเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี
คำสั่งให้ตรวจสอบการถือครองที่ดินของนักการเมือง

และไม่เห็นด้วยที่จำกัดการตรวจสอบถือครองที่ดิน

เพราะถ้าบุกรุกไร่เดียวก็ถือว่าผิดในคดีนี้ก็เช่นกัน
ถ้าผิดก็ต้องว่าไปตามผิด